ร้องได้ให้ล้าน

คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้า

ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้

อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
รุ่งท่าฉลอง

แค่เพียงกายตน

เมืองชนทุกวัน โอ้ยหัวใจจะหยุดเต้น โอ้ยตายแล้วไม่คิดว่าจะถึงขั้นนี้

ที่มาในรายการของเราแล้วเป็นอย่าง

ไปฟังคำเฉลยแล้วค่ะตรงนี้คือความหวังเดียวและ

นี้ค่ะของครอบครัวป้าอ้วนดูซิว่า

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับคุณ
นักสู้ชีวิตของเราร้องจบไปแล้วนะครับ
คุณอ้วนร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โทษใจโทษใจโทษใจโทษใจโทษใจ
สำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณอ้วน ร้อง
ได้ครับ
โอได้ตังค์กินนมแล้ว

ขอบใจนะที่สอนให้ร้องเพลง

เขาคือแก้วตาแล้วก็ดวงใจ

ค่ะตอนนี้ได้ตังค์แล้วค่ะ

ยังไม่เต็มหลังแต่ก็ยังโอเค

หนึ่งหมื่นบาท หนึ่งหมื่นบาทครับ เรามีบ้านอยู่แล้วนะลูกเรา

สุนารีราชศรีมานะครับน้ำตาน้องเพล
นี่เพิ่งได้ตัวบ้านนะที่ยังไม่ได้คืนนะ
อีกสักเพลงนึง
เดี๋ยวเด็กกลับไปนั่งก่อน
เป็นยังไงคะได้หนึ่งหมื่นแล้วค่ะป้าอ้วน
ก็ได้เงินไปใช้หนี้เฮียแล้วล่ะ

เขาบ้าง เขาบ้างให้เขาบ้างเขาจะได้ไม่ไล่เรา
เกมยังไม่จบใจเย็นหายใจลึก
อาจจะได้มากกว่านี้เผลอ
วันนี้อาจได้บ้านคืนอาจได้ที่คืน
มีที่อยู่อาศัยนอนหลับไม่ต้องสะดุ้งตื่นมาตอนกลางคืน
อ้วนถ้าถามว่าที่บ้านเราเนี่ยความยากจนมันมากขนาดไหน
มันก็มากอยู่อะค่ะคุณเป๊กแต่เราเกิดมาแล้วเราก็ต้องสู้
สู้ไหวไหม เหนื่อยไหม
เหนื่อยเหนื่อยได้แต่ท้อไม่ได้
เพราะเรายังมีลูกเล็กอีกสองคน
น้องออนน้องโอเขาไม่ใช่หลานเขาคือลูกลูกของเรา
ลูกของเราจริงเพราะเราเลี้ยงเขามากับมือ จ้ะ
แล้วถ้าเกิด วันหนึ่งอ้อนกับโอก็โตแล้ว

อันนี้เป็นสิทธิ์ของอ้อนกับโอแล้วแต่

ก็บอกแล้วว่าลูกจะทำอะไรก็ได้
แม่ไม่ห้าม แม่ขอยกเว้นไว้อย่างเดียว
คือสารเสพติดทุกชนิดนอกนั้นลูกทำไปเลย
นี่ถามอ้อนเขาโตแล้วอ้อน

พ่อแม่จะมารับไปอยู่ด้วยตอนหนูโตแล้ว

หนูจะอยู่ดูแลแม่จ้ะ
จนกว่าแม่จ๋าจะสิ้นลมหายใจ

แม่วันนี้มันซ้อมลำนะ

อย่าลืมนะแม่แม่จ๋าแม่อย่าลืมนะ

เพลงแรกทำไปได้ละหนึ่งหมื่นบาท
เราจะเข้าสู่เพลงที่สองป้าอ้วนจ๋า
เพลงนี้สองหมื่นบาท
พร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สองนะครับ

เป็นเพลงค่อนข้างเก่านิดนึงนะคะ

หรือว่าเขายังไงป้าอวนเขาน่าจะคิดว่า
มันดีกว่าที่เคยร้องมาเลยนะอะไรหรือเปล่า
อ้วนยังไงล่ะเพลงนี้คะ

อ้วนจ๋าถ้าเทียบกันระหว่างอีเพลงที่ร้องไปแล้วตะกี้กับเพลงนี้

ตอนนี้ป้าอ้วนมั่นใจแต่พวกเราทั้งหมดไม่มั่นใจเลย
อันนี้ร้องแบบดีกว่าตะกี้แน่

ร้องถูกหมดทุกคำจริงเหรอ?

ชัวร์นะ อุ้ยหวัดเสียว อ้าวมา เอิญ ชัวร์ค่ะ โอไหม

ถ้าเขาจะตกลงกับเราเราโอเขาจะโอ
อยากให้คุณแม่ใช้ตัวช่วยไหมเพลงนี้

เนี่ยไม่มีใครที่จะไม่ให้ใช้เลยอะนะพ่ออ้วนนะ
เอาละฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองนะครับ

คุณอ้วนครับจะสู้หรือจะหยุดครับ

ใช้
ใช้

มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายด้วยกันจาก

ตัวช่วยแผ่นที่สามนะครับก็คือ
ต้นฉบับ โอเค ตัวช่วยอันนี้ก็คือหมายความว่าคุณอ้วนมีสิทธิ์ ได้ฟังเพลงที่คุณอ้วนจะร้องเนี่ยเราจะเปิดให้ฟังหนึ่งท่อนคุณอ้วนอยากให้เรา
ท่อนไหนที่คุณอ้วนคิดว่ามันไม่มั่นใจท่อนไหนก็ให้
เราเปิดท่อนนั้นให้ฟังหนึ่งท่อนเลย ท่อนไหนที่กลัว
ด้อยโอกาสเรียน ด้อยโอกาสเรียนได้รับจากอายแทนค่ะใช่ไหม ขอบคุณสวรรค์เมตตาประทานอายมายาใช่ใช่ ใช่

อยากรู้ว่ามันได้หรือมันด้อย บูชา อายเป็นพ่อพระ ในใจ เชื่อไหม เชื่อใจอายทุกเวลา ได้โอกาสเรียน
ได้รักจากอายแทนค่า
ขอบคุณสวรรค์เมตตา ประทานอ้ายมายา

เดี๋ยวนะ
ถามว่าพอไหม

พอที่จะร้องโดยไม่ผิดเลยได้

เพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้

เพลงมาครับ

เพลงที่ที่ได้

เออหา

อ้ายเหมือนใจได้ปริญญา ชีวิตผู้สาวบ้านนา วุฒิการศึกษามีน้อย
ขาดโอกาสเรียนเพราะจนเป็นคนเลื่อนลอย โชคดีมีอ้ายเฝ้าคอย หยัดยืนให้โอกาสใจ
ยิ่งคบยิ่งใกล้ มั่นใจอ้ายเป็นคนดี ยามเจ็บยามช้ำชีวิต น้องมีอ้ายคอยดึงไว้
เป็นพี่ยามท้อ
เป็นพ่อยามน้องหวั่นไหว ยามป่วยเฝ้าดูแลใจ อ้ายคือผู้ให้เรื่อยมา
บูชาอ้ายเป็นพ่อพาในใจ เชื่อไหมเชื่อใจอ้ายทุกเวลา
ด้อยโอกาสเรียนได้รัก
จากอ้ายแทนค่า ขอบคุณสวรรค์เมตตา
ประทานอ้ายมายาใจ ได้ฮักกับอ้าย
เหมือนใจได้ปริญญา น้องอยู่ยืนสู้ชีวา
เพราะว่าอายปูทางไว้ จับมือประคอง
ขอร้องอย่าได้เปลี่ยนไป อ้ายคือปริญญาใจ
น้องจึงยิ้มได้วันนี้ ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต